แบบว่าใช้ชีวิตกับคนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอยากให้เขาอยู่กับ
ก็พาเขาไป ร่วมบริจาค

ใช่
ใช่เพราะว่า ไม่รู้สิเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันทุกอย่างก็รวดเร็ว
ทุกอย่างมันไซเบอร์ไซเบอร์ไปหมดอะไรเงี้ยก็อยากให้ลูกคือทางนั้นเขาก็ต้องไปด้วยนะ
ด้วยด้วยด้วยด้วยด้วยเขาเรียกความก้าวหน้าของของเทคโนโลยีต่างๆผมว่า
เราก็อยากให้เขารู้จักเขียนจดหมายหรือแบบอะไรแบบนี้แบบ
โบราณโบราณไว้ในตัวบ้างนิดนึง

แล้วเราก็พยายามที่จะปลูกฝังให้เขาแบบ

ใช่พอคือตื่นมาปุ๊บก็ไม่มีคำว่าหยุดนะจนกว่าหลับอะไรอย่างเงี้ย
ก็นิ่มผมให้เขาโชว์สามร้อยหกสิบเขาสามารถหมุนสามร้อยหกสิบองศาอยู่บนแขนเราได้
ในขณะที่เราอุ้มอยู่ ก็ทุกคนทุกคนก็ช่วยกันนะครับผม งานหนักที่ตกไปอยู่ที่
แอนหรือว่าแม่ยายหรือว่าแม่บ้านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็จะมีพี่เลี้ยงก็เข้ามาช่วยแล้วเพราะว่าแอน
ต้องเริ่มกลับมาทำงานก็มาเสิร์ฟอะไรต่างๆครับก็ เร็วมากดีมากครับก็อาจจะโชคดีที่เรา
ได้เรียนรู้ครับผมว่า เขาค่อนข้างที่จะ สบายๆ
เป็นเด็กที่มีความสุขมาก
คือเราก็รู้สึกว่าเออเราก็โชคดีที่ที่เราได้ลูกที่แข็งแรงมา
อะไรเงี้ยนะครับ
ก็เราก็พยายามให้เขาแบบปกติแบบว่าแบบไปตาม step ของเด็กครับเพราะว่าเขาเป็นเด็กอะ
เขาก็ยังต้องเล่นต้องอะไรวัยเด็ก คือเรื่องงานเรื่องอะไรก็มีบ้างแต่ว่าเรา
ก็จะรู้ว่าเฮ้ยทำงานได้แค่กี่ชั่วโมง คือถ้าเกิดจะจะ

ค่อยซักต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแต่งให้เขา
สั้นอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเราเรียกเยอะกว่าเขาเอง
ทรหดมากมี
ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตีมาแล้วก็เจอกับเด็กเด็กที่หลายๆคนมาที่บอก

จริงๆมันก็ห้าม

เขาแต่เราก็อยากให้เขาเออเรียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราว

เราก็อยากให้เขาอยู่สวนให้เขาแบบเออจากพี่

อยากให้เขาแบบเออแบบทำกับข้าวทำอะไรอย่างนี้ไปวิถีนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ก็อย่างที่บอกอะฮะถ้าเกิดห้ามเขาไม่ได้ถ้าเขา

ครับก็พาเขาไปตลอดก็พาขึ้นรถเข็นขึ้นหลังกระบะเข้าสวนอะไรเงี้ย
เขาชอบมากเป็นเด็กที่ชอบธรรมชาติ
ไม่มีบ่นไม่มีงอแงไม่มีร้องอะไร
คือคือถ้าเกิดเขาเขายังพูดไม่ได้นะ

คือคนเขาก็บอกว่าได้ผู้ชายแล้วทำไมเราไม่ไปเลือกเลยพอลองแบบธรรมชาติ
เราภาวนาตั้งจิต คือถ้าได้ก็ก็ก็ดี
ฮะ ก็คิดว่าภายในปีนี้ครับ
ครับ หวังว่า หวังว่าจะสำเร็จครับ